ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวตามคดีนี้หน่อยนะฮะ
ตำรวจตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับไผ่บ้านแมทนะฮะ
ที่ขอนแก่นนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยไปยิงเขาเจ็บยิงเขาตายมา
นะคาดว่าจะเป็นปมหักแย้งขัดแย้งกันทางธุรกิจมืด
หรือว่ามีเรื่องปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ทีนี้พอไปยิงเขาตายยิงเขาเจ็บมาแล้วเนี่ยในบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นบ้านของผู้ตายนะค่ะไผ่บ้านแมทเนี่ยเดินไปหาเมียของคนตาย
อืม อ่าแล้วมีแบบไปบอกเหตุผลเขาด้วยนะ ว่า
ว่าทำไมต้องยิงเขาตายไปดูนะฮะ
มึงเอาอีกคนบ่ ฮะ บอล กูขอมึงอะกูไหวบอลมึงฟังกูเพื่อน
บอลฟังกูได้ปะ มึงฟังกูได้ปะ มึงเป็นหยังมึงมาถือยางยุงสิ
มึงฟังกูกูไหวมึงได้บ่มึง มึงฟัง บอล มึงฟังกูได้บ่ อย่าจับกู
มึงฟังกู กูย่างออกไปอะ ผัวมึง จบ บอล ไป มึงกลับไปมึงกลับไปมึงกลับไป
มึงฟังกูก่อนได้บ่ เฮ้ย อย่ามายืนซี้หน้ากูดิ
กูอยากอธิบายให้มึงฟัง ตอนกูย่างเข้ามาผัวมึงจกปืนนี่โจงยิงกู
นี่ฮะ
นี่ เมียของคนตายนี่ แอบบันทึกคลิปเอาไว้นะครับ ค่ะ
ตอนที่มือยิงเนี่ยที่ยิงสามีเสียชีวิตเดินเข้ามาในบ้าน
ทีแรกขู่ด้วยนะ ว่าจะจะเอาอีกคนนึงไหมเนี่ย มึงเป็นอย่างมึงมาถือยางยุงสิ
จะยิงอีกคนนึงนะฮะ สุดท้ายคุยไปคุยมาเนี่ย
ถือปืนอยู่ด้วยนะฮะ อืมแกว่งไปแกว่งมาเลยอะค่ะ
คือเท่าที่ฟังตรงนี้เนี่ย อ้างว่า สามีของเจ้าของคลิปเนี่ย
ยกปืนขึ้นมาจะยิงเขาก่อน นี่บอกเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ตอนเดินกลับมา หัวมึงจะยกปืนยิงกูกูก็เลยยกปืนยิงกลับไป
โอ้โหผมระบาดเสียวแทนแทนเมียของคนตายเหลือเกิน ค่ะ
เพราะจังหวะตรงนี้เนี่ยเสียงมันเหมือนดูเมาด้วยนะ
คนก่อเหตุนะถ้าเกิดยิงใส่เข้ามาอีกคนจะทำยังไง
นี่สุดท้าย ไผ่บ้านแมดเนี่ย ก็เดินหนีไปนะฮะ
ไม่ได้ก่อเหตุอะไรเพิ่มเติมนี่เป็นคลิปวีดีโอที่ภรรยาของผู้ตายนะครับ
นำเป็นหลักฐานไปส่งมอบให้กับตำรวจสพเมืองอุดรธานี
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับ เป็นบ้านในทุ่งนาท้าย
บ้านบางรจันทร์ตะบนสามพร้าวที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยหลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวรยุทธ์เหล่ากัณหาอายุสามสิบปีนะครับถูกยิงเข้าที่ท้องหนึ่งนัดนะฮะกระสุน
แล้วข้างข้างศพของเขาเนี่ยมีปืนสั้นไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปด
ตกอยู่กระบอกหนึ่งมีกระสุนในแมกกาซีนห้านัดมีมีดดาบยาวอีกหนึ่งเล่มที่ตกอยู่แถวนั้น
ขณะเดียวกันนะครับไม่ไกลจากจุดที่เจอศพของนายวรยุทธ์
มีคนเจ็บอยู่คนหนึ่งชื่อวัฒนาชัยนนทปัญญาชื่อเล่นชื่อแบงค์
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนรุ่นน้องของผู้ตาย
คนนี้ถูกยิงเหมือนกันนะครับกระสุนเข้าที่เอวกับต้นขา
นอนบาดเจ็บอยู่นะฮะ นี่ฮะเจ็บหนึ่งตายหนึ่งนะครับ
ภรรยาของนายวรยุทธ์นะครับชื่อนางสาวรุ่งฤดีนะครับ
อายุยี่สิบสองปี บอกว่าสามีเนี่ยทำงานรับจ้างทั่วไป
เธอเป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยว ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เธอหลับอยู่ในกระท่อมนะฮะ
ที่ทุ่งนาท้ายบ้านบางรจันทร์ สามีกับแบงค์คนเจ็บนั่งอยู่ข้างนอก
จนตีสามเนี่ยนี่นะเธอบอกเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นห้านัด
ก็ลุกขึ้นมาดู ขวามือนี่คือรูปของนายวรยุทธ์ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
เธอบอกได้ยินเสียงปืนห้านัดลุกขึ้นมาดูเห็นกลุ่มผู้ชายเนี่ยอยู่แถวกระท่อมของเธอนี่แหละ
จำได้คนหนึ่งคือไผ่นะชื่อในไผ่อายุประมาณสักยี่สิบกว่า
หลังจากสิ้นเสียงปืนเนี่ยในไผ่เดินเข้ามาหาเธอแล้วก็เหมือนกับในคลิป
ขู่จะยิงเธอด้วยแล้วก็พยายามจะบอกว่าทำไมต้องยิงสามีเธอเธอก็เลยอัดคลิปเอาไว้
จากนั้นในไผ่กับพวกก็กลับไปซึ่งเธอบอกเธอก็ยังไม่รู้ว่าปมเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ประมาณตีสามครึ่งนี่แหละหนูได้ยินเสียงปืน เสียงปืนมันหานัดหนูก็เลยลงมาแล้วหนูก็อัดคลิปไว้ ชื่อไผ่ค่ะ อะคนยิงชื่ออะไร
มันจะเป็นเรื่องแบบเพิ่นผู้เนี่ยส่องไฟเบิ่งว่าผู้ใดมาหาอยู่ปากทางเนี่ยหนามาม่านถามหาน้อง อืม
อันนี้คือหนูรู้คร่าวๆว่าหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าหนูอยู่อยู่คนละหม่องกับแฟน
ว่าเขาส่องว่าส่องไฟส่องไฟใส่หน้าส่องไฟใส่หน้าอ้ายผู้หญิง ใช่ ไฟฉายเหรอ
ก็เลยมันขิวกันเรื่องเรื่องส่องไฟนี่แหละจ้ะ
ในไผ่ที่ภรรยาผู้ตายบอกเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจก็ไล่ตรวจสอบต่อเลยนะฮะ ค่ะ
คือในคลิปที่อัดเอาไว้แม้จะไม่เห็นหน้า

เขามีฉายาว่าไผ่บ้านแมทนะครับ

บ้านแนบ อยู่ที่อุดรธานีนี่แหละนี่นะคือทางในไผ่เนี่ยชื่อจริงชื่อจักริดบ่อคำเกิดนะครับ
อายุยี่สิบสองปีนะ มีอีกคนนึงนะฮะเพราะว่าเขามากันกันหลายคนนะครับที่ทางเมียของผู้ตายเขาเห็นเนี่ยนะครับ
เบื้องต้นนะไผ่บ้านแม่ถูกออกหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และยิงและพาอาวุธปืนไปในเมืองทางสาธารณะหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
ปมสังหารตอนนี้ตั้งเอาไว้สามเรื่องนะครับยังไม่ตัดเรื่องไหนทิ้งคือแค้นส่วนตัวทะเลาะวิวาทและเรื่องของธุรกิจมืดนะครับ
เดี๋ยวจะให้ทางญาติญาติของคนก่อเหตุเนี่ยถ้าเกิดว่าติดต่อมาเนี่ยจะให้ช่วยกล่อมให้มามอบตัว ซึ่งตำรวจบอกว่าถ้าเกิดต่อสู้หรือขัดขืนถ้าตามเจอตัวก็คงจะต้อง
อาจจะถูกวิสามัญได้เพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยมีปืนนะครับ เราลงพื้นที่ไปที่ บ้านของในไผ่เนี่ยนะฮะได้เจอกับแม่ของเขานะครับแม่บอกว่าเพิ่งทราบเรื่องของลูกชายว่าไปฆ่าคนตายมา ยอมรับว่าตกใจมาก แม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายนี่นิสัยดีนะ เค่ะค่ะ พียงแต่อารมณ์ร้อน ความจริงแล้วเขาไม่ค่อยออกไปไหน เมื่อคืนที่ผ่านมาเห็นลูกชาย
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปช่วง สามสี่ ทุ่มแต่ไม่รู้ไปไหน จนตอนตีสี่เนี่ยลูกโทรมาหาแม่ บอกว่าแม่ผมไปแล้วนะ เนี่ยแล้วก็มารู้ว่าเอ้าลูกไปฆ่าคนตาย แม่บอกตอนนี้เป็นห่วงลูกชายมากอยากให้ออกมามอบตัวเพราะกลัวว่าถ้าหนีแล้วตำรอืม ฮะ ค่ะ วจตามล่าเนี่ย ไม่รู้ว่าจะถูกวิสามัญหรือเปล่า แล้วไม่คิดด้วยซ้ำว่าลูกจะมาก่อเหตุแบบนี้เพราะความจริงเนี่ย พ่
ของเขาเนี่ยเป็นตำรวจนะ
เคยเป็นอดีตตำรวจนะฮะ
ตำรวจนะแค่แม่บอกห่วงลูกเนี่ย
ว่าแกโทรศัพท์มาน่ะอยากจะบอกลูกอย่างนี้แหละหนักใจไหมว่าเออไม่ลูกไม่น่าทำแบบนี้เลย
ใจของแม่จะสลายเนี่ย ใช่ก็แม่พูดตรงๆถามว่าลูกแม่หนักใจไหมแม่ก็เลยบอกว่าสงสารพ่อพ่อร้องไห้ แม่น่ะ
แม่บอกว่างี้ล่ะป๊าป๊าสาน่ะทำใจแล้วสาน่ะเห็นตำรวจมา
ลูกกูถึงเป็นอย่างนี้คนเดียว แม่น่ะ บอกว่า แม่ไม่ ตำรวจนะแค่แม่ก็ห่วงลูกนะพูดถึงว่าหัวอกแม่เนาะจะช่วย จะดีกว่าลูกของเราแม่ก็บอกได้แต่ภาวนาว่าลูกเอ้ยขอให้โทรมาหาแม่เถอะอืม พ่อพ่อ อุตส่าห์เป็นตำรวจใช่ไหม อืม อืม อืม
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จุดที่นายวรยุทธ์ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ห่างจากกระท่อมที่เขาอาศัยอยู่กับเมียเนี่ย
ห่างกันแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
นี่ฮะในกระท่อมก็ยังมีพวกขวดเหล้าขาวซองบุหรี่
มีฟอยสีเงินที่ถูกไฟลนเนี่ยตกอยู่หลายชิ้นด้วย
นี่นะฮะเจ้าของที่นาที่แถวนี้นะครับแล้วก็เป็นน้าของผู้ตายด้วยบอกว่า
หลานชายเนี่ยเคยต้องโทษคดียาเสพติด พ้นโทษมาเมื่อปีหกสอง
จากนั้นก็มาอาศัยอยู่ที่กระท่อมที่นาแถวนี้เลี้ยงไก่ชนอยู่แถวนี้นะครับ
ไม่รู้ว่าหลานชายมีปัญหากับใคร แต่ถ้าฟังจากเมียของหลานชายเนี่ย
แบงค์คนเจ็บ มาขอความช่วยเหลือจากหลานชาย
นะก็เลยไม่รู้ว่าขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรกันแล้วสุดท้ายมีคนมายิงหลานตายส่วนในแบงค์ถูกยิงบาดเจ็บ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวรับศพนายวรยุทธ์มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ทางครอบครัวผู้ตายบอกอยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
นี่บอกปืนลมหายใครเอาไปให้เอามาคืน เดี๋ยวทำให้ใหม่ นี่นะฮะ อันนี้ของนายวรยุทธ์นะครับ

หมาตัวใด
คาบปืนลมไปเนี่ย อ่าคือเนื้อหาเนี่ย ก็คือปืนลมเขาหายอะ อ่า ค่ะ คือถ้าเอาอ่านแบบก็คือหมาตัวไหนใช่ไหม อ่า เป็นสำเนียงเป็นภาษาทางอีสานนะใช่ไหม อ่าบอกวานหมาใจบุญคาบมาคืนนำ เอามา คืนทีนี่เห็นไหม เดี๋ยวกูเฮ็ดให้ใหม่ด็อกก็คือเดี๋ยวจะทำให้ใหม่ ปืนลมเขาหาย เมื่อเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ ส่วนสิบเก้าพฤศจิกายน อ๋อ ค่ะ
ไผ่บ้านแมดนะฮะ ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้ฉายาว่าไผ่บ้านแมดนะแต่บ้านแมดเนี่ยถ้าผมดูจากข้อมูลตำบลบ้านแมดอยู่อำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีนะ แต่ว่าไผ่บ้านแมดเนี่ยฮะ โพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้สิบเก้าพฤศจิกายน เป็นสำเนียงภาษาถิ่นทางอีสานนะครับ กูคือศูนย์แท่นอ ศูนย์โมโห

แต่ว่าไผ่เนี่ยโพสต์เรื่องโมโหเรื่องเก็บไว้ในใจช่วยใครไม่เคยพูดเรื่องเงินเนี่ยเห็นไหม ก็เลยไม่รู้ว่ามันเชื่อมโยงกันหรือเปล่าเอาเป็นว่าเมื่อคืนเนี่ยตีตีสามเนี่ยมาหาผู้ตายเขาที่บ้านแล้วก็มายิงเขาตายอีกคนหนึ่งเจ็บ ล่าสุดตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีนะครับ กำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะฮะ ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะครับไผ่บ้านแมทแล้วก็พวกด้วยนะ

บอกไฟไม่ได้แรงนะไม่ได้ไหม้หม้อเลยพอข้าวสุกพ่อก็ไปยกขวดนึ่งข้าวขึ้นมาปรากฏว่าอยู่อยู่ไอ้ตรงก้นขวดนึ่งอ่ะเป็นยังไงมันทะลุทั้งทั้งที่หม้อก็ไม่ได้ไหม้แต่มันดันทะลุเฉยเลยแล้วข้าวก็แบบตกลงไปหมดเลยค่ะพ่อบอกใจไม่ดีเลยเพราะคนโบราณเนี่ยเขาถือว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยจะมีคนในครอบครัวเป็นอะไรไปพ่อก็
ไม่สบายใจไม่ออกจากบ้านไปทำงานเลยนะวันนั้นน่ะถึงขั้น นั้นเลยแต่ก็ไม่รู้ไงว่ามันจะมาตกอยู่ที่ลูกชาย อืม ครับอ่า อ่าเดี๋ยวตำรวจกำลังไล่ติดตามตัวคนก่อเหตุอยู่นะครับ ใช่ค่ะ